คุณผู้ชมเคยผิดหวังจากความรักไหมครับ
เดี๋ยวผมต้องถามทั้งน้องและทั้งเพื่อนผม
ถามเพื่อนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนหลบสายตา

คุณสุประโชคเคยผิดหวังในความรักไหมครับ

จะแบบเตือนความจำตัวเองหรือว่าเตือนใจตัวเอง

แต่อกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะคะ

ผู้หญิงสวยคนนี้เคยอกหักด้วยว่ะ

ก็เสียใจอยู่พักนึงแต่ผมก็ใช้วิธีเหมือนคุณเหมือนกัน
ให้เวลามันช่วยแล้วก็ลืมมันไปแล้วก็
คืออย่าไปคิดถึงมันแล้วก็อย่ากลับไปอีก
ผู้ชายคนนี้ครับวิธีจำของเขานะ

แต่จะทำไม่ทำไม่แนะนำให้ทำดีกว่าลองดู

พี่กะว่าพี่จะไม่เจอคนใหม่เลยเหรอเนี่ย

แล้วมันจะลบออกไหมพี่เบิร์ต ไม่ออกนะฮะเนี่ยครับศักดิ์จริงนะฮะ
นี่แหละครับเป็นประโยคสุดจี๊ดที่เขาศักดิ์ไว้บนกลางหน้าผากของเขานะครับ
ช่างโจเขาเป็นช่างศักดิ์ฝีมือดีเลย
ลูกค้านุ่มช้ำรักคนนี้มาขอให้ศักดิ์ข้อความนี้ตรงกลางหน้าผาก
แล้วก็ถามลูกค้าว่าทำไมศักดิ์แน่ใจแล้วนะนะฮะช่างยังถามอย่างนี้เลย
ลูกค้าก็ตอบกลับว่าลงเข็มเลยพี่เอาไว้เตือนใจ
ว่าเคยมีคนเข้ามาในชีวิตและทำให้เจ็บปวดเสียใจเสียความรู้สึก
จนกลายเป็นความแค้นที่อยู่ในจิตใจเพื่อเตือนตัวเองว่า
ไม่ต้องกลับไปยุ่งกับคนนี้อีกต่อไปแม้อีกฝ่ายจะกลับมาง้อ
ถ้าไปเจอคนใหม่ทำไงนะ มันก็ยังคาอยู่ที่หน้าผากเรา
ผมว่าไม่รู้นะต้องที่เขาลบรอยสักกัน
แต่ตรงหน้าผากมันจะออกเหรอมันจะหมดเหรอมันจะเนียนเหรอ?
ต้องสักทับเฮ้ยคุณอยากได้ลายแบบไหนเอาเป็นศักดิ์แบบ
สักลายแบบสวยเลย ทับไปชีวิตใหม่ต้องเกิด
เอ้ยบางคนเคยเห็นไหม อะไอ้รุ่น รุ่นเราต้อง มี รุ่น เราต้องมีเออ อะ ไม่ดี ไม่ดี เออ แบบ บางทีแบบ ไปเรียกเป็นการเรียกร้องความสนใจเจ็บยังไงเขาก็ไม่กลับมามี มีมี มี เฮ้ย อันนี้คือไม่ ได้นะฮะไม่ถูก ต้อง แต่บางคนเนี่ย แสดงออกแบบนี้จริงๆ โอ้มันก็เป็นการ ทำร้าย ตัวเองค่ะ
กรีดแขนไม่ช่วยอะไรพี่ตูนบอกไว้แล้วผ่านเพลง